มีคลิปหนึ่งถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
เกิดขึ้นที่นครพนมนะคะตำรวจเขาตั้งด่านตรวจ
แล้วก็มีคุณลุงท่านหนึ่งอายุห้าสิบสี่ปี
ปั่นจักรยานย้ำว่าเป็นจักรยานนะ
ปั่นจักรยานปั่นมาช้าเลยช้าเลยเข้าด่านตรวจ
ปุ๊บตำรวจวัดแอลกอฮอล์ปั๊บ
ผลได้เท่าไหร่พูดคุยกันว่าอย่างไร

ตำรวจบอกป้าดเออสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เกินไปห้าเท่า
จากที่กฎหมายกำหนดคุณพี่ค่ะ ค่ะ เมาแน่ๆสภาพแบบนี้สองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเมาแน่ๆ
แต่พอคลิปนี้มันแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
มีคำถามเกิดขึ้นจากชาวโซเชียลถามว่า
คุณลุงก็ปั่นจักรยานนะมันไม่น่าจะเป็นอันตรายต่อใคร
ทำไมจะต้องให้เขาเป่าแล้วทำไมจะต้องดำเนินคดีกับเขา
เดี๋ยวเรามีคำตอบนะคะว่าทำได้หรือเปล่า
แต่ว่าจุดนี้เป็นจุดที่ตำรวจจาราจรสพมนครพนม
ตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจร ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คนที่ปั่นจักรยานเข้ามาแล้วก็ต้องตรวจวัดแอลกอฮอลชื่อวนายวิโรธวิโยนะคะ
อย่างที่ในคลิปเขาบอกไป สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปาดเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะคะ
ลงบันทึกประจำขออภัยนะคะลงบันทึกการจับกลุ่ม
และมีการเปรียบเทียบปรับตามพรบจราจรทางบก
คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปค่ะคนเขาก็สงสัยเอ๊ะแค่ขี่จักรยาน
ไม่น่าไปทำให้ใครเดือดร้อนไม่น่าไปชนกับใครจนถึงขั้นเสียชีวิต
ทำไมจะต้องเนี่ยดำเนินคดีตำรวจสพเมืองนครพนมค่ะ
ชี้แจงเลยบอกว่า ตำรวจที่ตั้งด่านกระทำตามกฎหมาย
ซึ่งเป็นกฎหมายก็คือพรบจรจรทางบก
ในมาตรา แปดสิบสาม ระบุไว้แบบนี้ค่ะ ในทางเดินจักรยาน
เขาระบุเลยนะในทางเดินจักรยานไหลทาง
หรือทางที่จัดไว้สำหรับจักรยานห้ามไม่ให้ผู้ขับขี่จักรยาน
ขับในขณะเมาสุราหรือเมาอย่างอื่นอาจจะเป็นยาเสพติดก็ได้
นี่เขาระบุคำว่าจักรยานไว้ในมาตราแปดสิบสามเลยนะ
ฝ่าฝืนระวังโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
ขณะที่นายวิรัตินะคะคุณลุงที่ถูกจับกลุ่มเนี่ยบอกว่า
ก็พูดคุยได้แล้วนะเนี่ยทีมข่าวของเราไปพูดคุย
ไปหาถึงบ้านเลย วันเกิดเหตุปั่นจักรยานกลับจากดื่มเหล้ากับเพื่อน
พอมาเจอด่านค่ะถูกตำรวจขอให้เป่า
ตัวเองไม่ได้โวยวายไม่ได้ขัดขืนตำรวจก็ลงบันทึกการจับกลุ่ม
แล้วก็ให้ไปเสียค่าปรับโรงพักภายในสิบห้าวันห้าร้อยบาทเนี่ย
ซึ่งตัวเองก็พร้อมปฏิบัติตามไม่ได้ติดใจการทำงานของตำรวจ
เหมือนที่ชาวโซเชียลเขาติดใจกันเนี่ยนะคะ
ตำรวจว่ายังไงคะพลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตันผู้บังคับการตำรวจภูธรนครพนมบอกว่า
เรื่องนี้เห็นคลิปแล้วก็มอบนโยบายให้กับตำรวจ
เพราะว่ามีข้อสงสัยจากชาวโซเชียลไงมอบนโยบายกับตำรวจเลย
พูดคุยกับตำรวจเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาบอกว่า
หน่อยนะประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับประชาชน
รวมไปถึงกวดขันวินัยจราจรทำเหมือนเดิมเลย
เพราะว่าอยากให้ทุกคนตระหนักถึงผลกระทบ
เพราะหากผู้ขับขี่เมาสุราไม่ว่าจะเป็นรถอะไรทั้งนั้นแหละ
มันอาจจะเป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุได้
นึกสภาพคนขี่รถจักรยานนะจักรยานนะเมานะเมาเมาเอาเซเข้าด้านขวา
และถ้ารถกระบะมาด้านหลังล่ะนั่นสิก็เกิดอุบัติเหตุได้อีกค่ะ
คุณอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ไม่ได้แปลว่าคุณเนี่ยจะไปชนใครให้ถึงขั้นว่าเจ็บว่าตายนะ